ที่ตอนนี้เร่งตั้งกลุ่มตรวจสอบกลุ่มโกงค่าโดยสารนะคะ
โดยที่บอกว่าจ่าย สิบห้า บาทสามารถเดินทางไปได้ตลอด
เห็นเขาตั้งเป็นเพจมารวมกลุ่มกันเลย
ใช่เขาบอกว่าตั้งขึ้นมาเหมือนกับเป็นการประท้วง

เพื่อที่จะให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการใช้ค่าใช้จ่าย
ในการโดยสารนี่นะคะ
นี้เนี่ยใช้ชื่อว่าหนูด่วนสิบห้าบาทนะคะ
โดยอธิบายการจัดตั้งเพจขึ้นมาเพื่อพูดคุย
หาคู่ที่จะแลกเปลี่ยนเที่ยวรถไฟฟ้าในราคา สิบห้า บาท

สำหรับคนที่มีเอติกมีจัญญามีหลัก
ที่มีความคิดในเรื่องความยุติธรรมถูกต้องสูง

แต่คนที่อยากจะได้อะไรที่มันเหมือนคุ้มค่าลับแอบทำอะไรอย่างนี้

โดยทั้งคู่เสียแค่สิบห้าบาท
แต่ทั้งคู่สามารถได้ลงเป้าหมายไปทางที่ตัวเองต้องการได้

คือเหมือนเราซื้อจากสถานีหนึ่งไปแค่สถานีหนึ่ง
แต่ไปเจอกันไปแลกบัตรแลกตัวกันแลกตัวกันออก
มันก็เหมือนวิธีนิดนึงอะนะ
ซึ่งเพจนี้ย้ำว่าช่วงแรกนี้นะคะเป็นการทดลองให้ผู้ที่สนใจ
สามารถมาโพสต์ได้ว่าจะไปขึ้นสถานีไหนลงสถานีไหนเป็นประจำ

เพื่อให้ผู้ที่จะเดินทางในเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะ
มาพูดคุยมาสอบถามเส้นทางกันไป
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นไปด้วยดีก็อาจจะพัฒนาในด้านอื่นต่อไปด้วย
เขาย้ำด้วยนะคะว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็ตั้งเป็นกฎขึ้นมา
สำหรับกลุ่มนี้ขอแค่ไม่โกงกันไม่ผิดนัดไม่ผิดสัญญากันก็พอ
ล่าสุดนะคุณมีคนสมัครเข้าไปเป็นสมาชิก สองพัน กว่าคน
แต่บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ฉลาดแก้มโกงหรือเปล่า
พี่แจ๊คเขาบอกเขารู้นะแต่มันก็ยังทำอะไรไม่ได้ไง
ทันทีที่มีคนโพสต์ลงไปในโซเชียลนะคะก็มีการแชร์กันเป็นจำนวนเยอะเลยนะคะ
มีหลายคนเข้าไปสมัครสมาชิกสนับสนุนวิธีการนี้
เพราะ บี ที เอส เพราะมองว่า บี ที เอส เนี่ยบริการย่ำแย่เขามองอย่างนั้นนะคะ
ผู้โดยสารเรียกร้องยังไงก็ไม่เคยปรับปรุงมีแต่จะขึ้นราคาอย่างเดียว
และนอกจากนี้ก็ยังมองว่าเป็นช่องทางทางเป็นช่องว่างทางกฎหมายที่เขาทำได้ด้วยนะคะ
แต่ก็มีอีกหลายคนที่โพสต์ไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้
ถ้าหาก บี ที เอส ทราบอาจจะดำเนินการทางกฎหมายได้นะคะ
คราวนี้เนี่ยสอบถามไปยัง บี ที เอส นะคะ
เขาบอกว่าการกระทำนี้ถือว่าผิดกฎหมาย
ตอนนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายของบริษัทตรวจสอบเพจนี้ด้วย
ถ้าหากพบว่ามีการกระทำในลักษณะดังกล่าวหรือว่าเข้าข่าย
เบื้องต้นก็จะแจ้งให้ผู้ดำเนินเหตุนี้นะคะ
ดำเนินการเพจนี้รับทราบแล้วก็ตักเตือนให้หยุดการกระทำแบบนี้ด้วย